ผู้ชายคนหนึ่งมีอาชีพขับแท็กซี่

ไม่มีเงินซื้อข้าวให้กับแม่แล้วก็หลานกิน

จังหวะหนึ่งขับรถผ่านร้านอาหารตามสั่งเขาปิดอยู่

ไปขโมยเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อวัวในตู้ของเขา

ตำรวจวางแผนเป็นผู้โดยสาร
เรียกแท็กซี่คันนี้ไปส่งที่สอนอ
สุดท้ายโดนจับโดยละม่อมคาสอนอเลยครับ
คือถ้าเล่าแบบภูมิหลังน่าเห็นใจนะ

แต่การทำผิดมันก็ต้องโดนกฎหมายลงโทษ

ผู้ต้องหาคือนายบุญมีสิมวงอายุสามสิบเก้าปีครับ
โดนข้อหารักทรัพย์โดยใช้ยานผ่านะ
เขาไปขโมยของในร้านอาหารตามสั่ง

จะมีคลิปอีกภาพหนึ่งเป็นกล้องวงจรปิดเนี่ย

สีชมพูทะเบียนท้อทหารสเส๒๑๑

เนื้อหมูเนื้อวัวเนื้อไก่ไส้กรอกไป

เอาไปทำกับข้าวให้คนที่บ้านกินนะ
เจ้าของร้านมาเห็นว่าข้าวของหายก็เปิดกล้องดูเห็น

ก็เลยให้ตำรวจนั้นตามจับกลุ่ม
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในซอยอินธรรมระยี่สิบเก้าแยกหนึ่งครับ
ย่านสามเศษในกรุงเทพมหานคร
ตำรวจก็เลยว่าจ้างเขาจากซอยนี้

ให้ไปส่งที่สพรัฐนาธิเบส
สุดท้ายโดนรวบตัวได้ครับนะฮะ
นายวันนี้ก็บอกว่าคือผมขับแท็กซี่
ก่อนหน้านี้ผมก็ยังแบบเออหักค่าเช่าน้ำมัน
น้ำมงอะไรกันไปเหลือสักสี่ร้อยห้าร้อยยังพอค่ากินค่าอยู่
แต่พอมีโควิดมารายได้มันไม่มีครับ
ไม่มีเงินซื้อข้าวกินแม่ไม่มีข้าวหลานไม่มีข้าว
พอขับผ่านร้านก็เห็นว่าเออมันมีตู้แช่อยู่
ลงไปตัดสินใจขโมยเอากลับไปทำกับข้าวให้ครอบครัวกินประทังชีวิต
รับว่าครั้งนี้ทำเป็นครั้งแรก
พอมาเจอตัวกันปุ๊บเจ้าของร้านชื่อว่าคุณประภาษณ์
เขาก็เข้าไปหาคนขับแท็กซี่มาดูหน้าผู้ต้องหาที่โรงพัก
นายประภาษณยกมือขอโทษขอโทษที่ทำให้เดือดร้อน
คนขับแท็กซี่ก็ยกมือขอโทษ
คุณประภาษณ์เขาบอกคนขับแท็กซี่ว่าเข้าใจว่าพี่เดือดร้อน
แต่เหตุการณ์แบบนี้มันเดือดร้อนกันทุกคน
สิ่งที่พี่เอาไปผมก็กู้เงินเข้ามาซื้อข้าวซื้อของมาขายเหมือนกัน
ก็ต้องลงทุนเหมือนกันโควิดมันก็มีผลกับผมเหมือนกัน
เหมือนกันพี่ทุกผมยังต้องทุกวันนี้ผมกู้เงินไปซื้อของเหมือนกันโกหก ของที่พี่เอาไปนั่นผมก็กู้เงินเข้ามาซื้อเหมือนกันอ่าอันนี้มัน
พี่บุญมีพูดมาประโยคนึงผมจนปัญญาผมไม่มีข้าวกิน
สุดท้ายต้องโดนดำเนินคดีเรื่องของลักทรัพย์
ฟังแล้วมันก็จุกอกนะ
คือเรื่องของโควิดสิบเก้ามันทำให้หลายคนแบบแทบสิ้นเนื้อประดาตัว

คือทุกคนก็ลำบากกันหมดแต่ว่าอย่าไปใช้วิธีแบบนี้
คิดหน้าคิดหลังให้ดีคุณทำผิดกฎหมาย
ก็ต้องถูกดำเนินคดีแล้วคนที่อยู่ข้างหลังเนี่ยลำบากอีก